สนับสนุนโดยโพธาลัยเลเชอร์พาร์ค
บริษัททีวีไดเรกจำกัดมหาชน
เอาละค่ะ เพื่อนๆที่ถูกพี่ธัญญาเลือกก็ออกไปเตรียมตัวเรียบร้อยแล้ว
ส่วนพวกเราทุกคนขอให้รวมมานั่งที่เดียวกันเลยค่ะ
เราก็รู้สึกว่าแบบก็ fail ว่าแบบฉันเล่นได้นะนี่ฉันก็เรียนการแสดงมา
ฉันก็เรียนนิเทศมาทำไมถึงไม่เลือกฉัน
สี่คนนั้นก็ อืม ถามว่าแสดงดีไหม ก็อาจจะดีนะ แต่หนูอาจจะดีกว่าก็ได้

ในชีวิตจริงมันก็เป็นอย่างนี้นะคะ ไม่ว่าเราจะไปทำงานที่ไหนก็แล้วแต่
เขาคงไม่เอาชื่อเรามาใส่กล่องกระดาษและให้เราจับขึ้นมาแล้วได้งานหรอก
เป็นไปไม่ได้ ถ้าเราไม่เป็นผู้ถูกเลือกเราก็ต้องเป็นคนเลือก
และตอนนี้น้องๆทุกคนจะต้องเลือก จะต้องเลือกและฝากชีวิตไว้กับเพื่อนๆ
รับรองว่าบทบาทเป็นบทบาทร้าย ที่จะต้องเชื่อเฉือนกับพี่ธัญญา
และจะต้องมีการตัดสินแพ้ชนะอย่างแน่นอน
พี่เนยอยากให้น้องๆทุกคนนะคะ เลือกเพื่อนคนใดก็แล้วแต่
ที่เราคิดว่าจะสวมบทบาทได้ดีที่สุด
จำไว้นะคะว่าคนที่น้องๆเลือกจะถือว่าเราคือผู้ร่วมทีมของเขา
ถ้าเขาชนะในภารกิจนี้ เราก็จะถือเป็นผู้ชนะไปด้วย

ถ้าลงชื่อเสร็จแล้วเอาชื่อมาส่งที่พี่เนยได้เลยค่ะ
เอาละค่ะเรามาดูกันนะคะว่าใครฝากชีวิตไว้กับใครกันบ้างนะคะ

คนที่สองนะคะ ออย
ออยเลือกเจลลี่เหมือนกัน
เราจะเลือกคนที่ชนะเพื่อที่จะให้เราชนะ
หรือว่าเราจะเลือกอยู่ข้างคนที่เรารัก

ไม่ว่าน้องจะทำออกมาดีหรือไม่ดี
ฉันอยู่ข้างเธอ เพราะฉะนั้นฉันเลือกเธอ
คิดว่าเขาก็ต้องมีมุมร้ายๆของเขาอยู่แล้ว
อาจจะด้วยความที่เราเห็นว่าเขาเหมือนเหมือนเด็ก
แล้วบางทีเขาก็มีมุมเอาแต่ใจ

แค่เห็นหน้าเขาเนี่ยสายตาเขาแบบอุ๊ยคนนี้ร้ายจังเลยอะไรอย่างเงี้ย

ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นนางร้ายได้เหมาะสมที่สุดแล้วค่ะ
คิดว่าพี่แยมเขาเป็นคนแรงๆ
เวลาอยู่ในกองเนี่ยก็แบบมีวีนมีเหวี่ยงบ้าง
ทั้ง ทีมงานเองหรือว่าน้องๆก็อาจจะโดนบ้าง
ดังนั้นหนูคิดว่าพี่ในการแสดงเนี่ยพี่แยมน่าจะทำออกมาได้ดี

คือเล่นร้ายหนูเลยคิดว่าพี่ปอปาดีกว่า
เพราะพี่ปอเขาเป็นคนที่แบบหน้าตาแบบดูเหมือนเป็นคนจิกกัดอะ
แล้วหนูว่าเขาน่าจะเล่นได้ดีอะ

โบนัสต้องต้องพิสูจน์ตัวเองหนักแล้ว
สำหรับคนที่ถูกเลือกมากที่สุดเป็นแยม
ทีนี้ก็ต้องมาพิสูจน์กันแล้วล่ะค่ะว่าทั้ง สี่ คน
ใครจะทำ mini challenge นี้ออกมาได้ดีที่สุด

สาวๆทั้งสี่ก็แยกย้ายกันทำสมาธิ
เพื่อเตรียมรับมือกับตัวแม่สายดราม่าอย่างคุณธัญญา

คุณธัญญาเธอก็พร้อมสาดพลังแบบใส่ไม่ยั้ง
มันสิคะท่านผู้ชม
เอาละค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็ได้แบ่งกองเชียร์กันเรียบร้อยแล้วค่ะ
ทีมแรก ทีมแยมค่ะ

กดดันนะเพราะว่าคนมันเยอะมากที่แบบว่าอยู่ฝั่งหนูใช่ไหม

จะออกมายังไงจะทำได้ดีไหม
พอเพื่อนไว้ใจเราก็ยิ่งกดดันเราเข้าไปใหญ่
แล้วทำให้เราแบบ กังวล
ทีมที่สอง ทีมปอปลาค่ะ

และทีมที่ สาม ทีมเจลลี่ค่ะ
นั่นหมายความว่าไม่มีใครเชียร์โบนัสเลย

แต่ว่าคือก็คิดว่า เพื่อนที่เราช่วยมา
คือเขาเขาอาจจะมองเราว่าเราอาจจะ ไม่ ไม่
ไม่เข้าถึงบทบาทตรงนั้นนะคะ

ซึ่งโบนัสเป็นคนดึงแครอทออกมาจากการแขวน
ก็ยังไม่เชื่อมือโบนัสเลยเหรอคะแครอท
คือเขาดูเป็นนางเอกเลยอะ
มองภาพนางร้ายเขาไม่ออก

แต่โบนัสก็ต้องพิสูจน์ฝีมือมากขึ้นแล้วล่ะค่ะ

ถามเด็กๆดีกว่าว่าพร้อมหรือเปล่า
พร้อมค่ะ อืม

เราจะเริ่มจากคนที่มีคะแนนนิยมสูงสุดดีกว่า

นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วน้องๆอีกสามคนพักผ่อนก่อนได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ

ค่ะ

ฉันคิดว่าเธอเนี่ย ควรจะเรียกฉันว่าคุณหญิงซะมากกว่า
เพราะความสวยอย่างเดียวคงไม่พอ ที่หล่อนจะมาเรียกฉันว่าแม่

แล้วก็เลิกเกาะลูกชายฉันเหมือนทากเหมือนปลิงสักที

ลูกชายของฉัน จะต้องได้ผู้หญิงที่ดีกว่าหล่อน

คิดว่าคนอย่างฉันจะจบง่ายๆเหรอ?
ฉันก็รู้นะกำพืชของคุณน่ะ ก็เป็นนางงามร้อยเวที กว่าจะได้นายพลขึ้นมาเนี่ย มันต้องจับ ตีบตีผู้หญิงมากี่คนแล้วล่ะ

ผู้หญิงชั้นต่ำเหรอ คุณแม่คะ ร
ไหมคะผู้หญิงชั้นต่ำคนนี้ ลูกของคุณแม่ ติดอกติดใจ ไม่รู้ทำไม
แล้วก็อย่าคิดนะคะว่าคุณแม่ จะเฉดหัวดาวได้
คอยดูนะดังดาว ฉันจะฟ้องตาเทพตาเทพจะต้องเฉดหัวแกทิ้งมันขยะ
ฟ้องเลยฟ้องเลยดูสิว่าเมีย
มันดูแบบบุมบุมบุมบุมบุมใส่อยู่ฝ่ายเดียวค่ะ มันดูไม่มี reaction
หน้าที่ของแม่ก็อยู่กับแม่นะคะ ส่วนหน้าที่ของเมีย ก็ให้ดาวทำซะ
ไลฟ์แบบโหดๆอะไล่จนพี่ธัญญาไปสุดมุมแบบมุมสุดของเวที
เลยแล้วแบบ เฮ้ย ร้ายอะร้ายร้ายมาก
แต่อีกแค่เงินแค่เนี้ย ดูถูกฉันเกินไป น้อยมาก
คนอย่างฉันน่ะต้องได้มากกว่านี้เป็นล้านเป็นพันเท่า
เข้าใจด้วยนะคะ คุณหญิงแม่
ตาน้ำตาคลอแล้วอะหนู หนูรู้สึกว่า เขาเก่งมากเลย
ถ้าหนูได้เลือกนะ หนูว่าหนูทำได้ดีกว่าแน่นอน
เงินแค่เนี้ย ซื้อฉันไม่ได้หรอก ฉันอะต้องได้มากกว่านี้
สิบเท่าพันเท่า จำไว้อีแก่
ดุดดาวก็ไม่รู้หรอกนะคะ ว่าพี่เทพเขาติดใจอะไรดาว
แต่คุณแม่ก็ทำหน้าที่แม่ไปเถอะค่ะ ส่วนดาวจะทำหน้าที่เมียเอง
สวัสดีค่ะ ดุจดาวเหรอ ใช่ค่ะ
ก็สวยดีนี่ อืมคุณแม่

เธอเรียกฉันว่าคุณหญิงท่าจะเหมาะกว่านะ

คุณหญิงคะ

แล้วก็เลิกเกาะลูกชายฉันเหมือนทากเหมือนปลิงสักที
มันน่าทุเรศ น่าขยะแขยง
ลูกชายฉันจะต้องได้ผู้หญิงที่ดีกว่าหล่อน

เธอคิดเหรอว่าฉันจะยอมจบง่ายๆ

ว่าคนอื่นจะไม่รู้กำพืชของเธอ
ไม่ได้แบบดุมาก

น้องก้าวร้าวหรืออะไรอย่างงี้นะ

ดาวอะทำอะไรได้มากกว่าที่คุณแม่คิดนะคะ
คุณแม่เป็นแม่ คุณแม่ก็ทำหน้าที่แม่ไปนะคะ

อ๋อ แล้วจำใส่กะลาหัวไว้เลยนะ
ว่าเงินเนี่ย มันน้อยเกินไป
ระดับฉันแล้วนะต้องได้มากกว่านี้
เลิศปังมากขนลุกไปด้วยดูไปขนลุกไป

คิดว่าต้องทำให้ได้ เขาส่งมาเราก็ต้องส่งกลับ

ฉันคิดว่าเธอควรจะเรียกฉันว่าคุณหญิงมากกว่านะ

ความสวยอย่างเดียวคงไม่พอ ที่จะเรียกฉันว่าคุณแม่

แล้วก็เลิกเกาะลูกชายฉันเหมือนทากเหมือนปลิงได้ละ
มันน่าทุเรศ น่าขยะแขยง
ลูกชายฉันจะต้องได้ผู้หญิงที่ดีกว่าหล่อน

คุณแม่คะแต่เราสองคนรักกันนะคะ

นี่หล่อนไม่ต้องมาพูดถึงความรักหรอกนะ
เพราะฉันไม่เชื่อเรื่องพรรค์นั้นหรอก
คือพี่ปอปาเนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่าไม่ร้ายมากแล้วก็ไม่ได้ดีมาก

แต่ด้วยความที่แบบก้มหน้าค่ะ ค่ะคุณแม่

ตอนแรกก็คิดว่าต้องเป็นแบบว่าบทอารมณ์แบบ
ต้องต้องต้องเป็นบทแบบเถียงโต้ตอบกันแน่ๆ
แต่ว่าเราไม่คิดว่าเราจะเป็นคนที่ร้ายกว่า
เธอเองอะอย่าคิดว่าคนอื่นไม่รู้นะ

เธอต้องตามตบผู้หญิงคนอื่นไปเท่าไหร่
นิ้วมือของเธอเนี่ยพอนับได้ไหม

แกกล้าดียังไงฮะที่จะมาลองดีกับฉัน

นี่ร้ายแบบไม่น่าเชื่อว่าร้ายได้
อาจจะเป็นด้วยความที่แบบว่าเราเห็น feel พี่ปอปาเนี่ย
ปกติแล้วเนี่ยนางจะเป็นคนที่แบบว่านิ่งๆนางเอกไงคะ
แต่พอมาดูร้ายก็เลยมันก็เลยจะฉีกออกมา

แต่พี่เทพก็รักดาว ดาวก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ

พี่เทพถึงได้หลงรักดาวได้มากขนาดนี้
หนูว่าการเล่นละครที่ดีก็คือเล่นจากจากการที่ความเข้าใจของเราอะเนาะ

แล้วมันทำให้หนูรู้สึกว่ามันดีอะมัน smooth
ดาวร้ายกว่านี้ได้มากนะคะคุณแม่
เป็นแม่ก็ทำหน้าที่แม่ไป
ส่วนหน้าที่เมีย เดี๋ยวดาวจัดการเอง

เงินแค่เนี้ยซื้อฉันไม่ได้หรอก

อย่างฉันน่ะต้องได้มากกว่านี้
แล้วเราคือเป็นครั้งแรกด้วย แล้วก็อยากจะทำให้ดีที่สุดนะคะ

เพราะว่าด้วยความที่เขาอย่างนั้นอะติ๋มติ๋มนางงาม

ไม่มีอะไรที่เธอจะพังกำแพงของเธอออกมา

ลูกชายของฉัน จะต้องได้ผู้หญิงที่ดีกว่าหล่อน

คุณแม่คะ แต่เรารักกันนะคะ
ไม่ต้องมาพูดเรื่องความรักหรอก
เพราะฉันเองไม่ได้เชื่อเรื่องพันนั้น
และฉันก็รู้ด้วยว่าเธอเองก็ไม่ได้เชื่อเรื่องความรักเหมือนกัน

แต่พี่เทพสัญญากับดาวแล้วนะคะ

โถ แม่ดุจดาว
พ่อเทพน่ะ มีผู้หญิงสวยๆ
โปรไฟล์ดีๆมาให้เลือกตั้งเยอะแยะมากมาย
ลูกชายของฉันคงจะไม่เลือกผู้หญิงอย่างเธอมาเป็นคู่ครองหรอกนะ

ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือตัวตนเขาหรือว่าเขาแสดงเข้าใจบทบาทหรือว่าจะยังไง

คงพอหาที่เกาะใหม่ได้ไม่ยากหรอก